กวนกีฬา
กลับมาสนใจรายการกันหน่อยดีไหมล่ะครับทั้งสามลิงปะโถ
จะสนอะไรกันขนาดนั้น
เห็นเป็นช่วงท้ายปีหน่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย
แต่เรื่องราวความสนุกในรายการแบบนี้ยังคงมีให้ได้ชมกันอีกในปีหน้าเช่นเคยล่ะครับคุณผู้ชม
ถ้าฟ้าไม่ลงโทษทั้งสามพิธีกรซะก่อน
เฮ้ยกลับมาหาคุณผู้ชมกันได้แล้วล่ะครับพี่

โอ้ยสุดยอดมากทั้งปีนะฮะ

มาให้ดูกันอีกแน่นอนกับกวนกีฬานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายการกีฬาอะไรต่างๆสนุกเฮฮาแปลกๆจัดไปครับผม เสาร์หน้าเจอกันวันนี้หมดแล้ว
สำหรับปีนี้ แต่ปีหน้าเรายังอยู่เสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเคย ครับผมได้

รายการกวนกีฬานี้ก็จะเหลือพิธีกรแค่ สองคน
เท่านั้น อ๋อผมเช็คตารางได้เรียบร้อยแล้วพี่เช็คตารางแล้วให้เรียบร้อย ตายเราไม่ว่างเหรอ ไทยรัฐทีวียังไงพิชชี่ก็อยู่ก็อ่านข่าวอยู่ทุกวี่ทุกวันไหม ครับ
วันนี้หมดเวลาวันนี้ฉลองกันให้เต็มที่แล้วกันนะฮะวันนี้และพรุ่งนี้จะเข้าปีใหม่แล้ว ครับผม
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาเที่ยวให้สนุกนะคะ

ไปนะ มีจอห์นเลนนอน

พอเถอะพอ